ส่วนข่าวนี้ค่ะให้คุณผู้ชมดูค่ะที่อุดรธานีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เหตุการณ์เนี่ยคนที่เป็นโจรคนนี้นะเขาทำทีมาขอซื้อรถจักรยานของเด็กที่อยู่ริมถนน
แล้วก็กำลังยกรถกลับไปเก็บท้ายรถ
แล้วทีนี้มีการบอกด้วยนะว่าเงินสดไม่มีเดี๋ยวขอโอนให้ไป
ไปมาค่ะมีการกระชากระเป๋าเงินของฝั่งแม่ค้า

ใช่แล้วแม่ค้าเขาก็ไม่ยอมค่ะสุดท้ายเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหมันมีการเอามีดมาไล่ฟันด้วย

ใช่ค่ะนี่กลายเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้
แล้วตำรวจสพเมืองอุดรก็ต้องไปตรวจสอบ
เป็นเหตุชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกาย
แล้วแม่ค้าเขาขายรถจักรยานของเด็กอยู่ริมถนนอุดรสกลนครไงคะ
นี่รถจักรยานเล็กที่จอดอยู่ริมถนน
ก็ขายให้ลูกค้าที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ใครอยากได้รถจักรยานให้ลูกหลานก็ซื้อไป
ทีนี้คุณป้าภัยวันที่เป็นแม่ค้าวัยห้าสิบสามปีเนี่ยนะ
ตอนที่นักข่าวไปคุยเนี่ยโอ้สภาพทั้งหน้าทั้งคอทั้งข้อมือ
มันเป็นรอยแผลหมดเลยนี่ดูสิคุณป้าชี้ให้ดูว่าเนี่ย
เป็นรอยที่ต่อสู้กับเจ้าโจร
กู้ภัยเขาก็ประถมพยาบาลค่ะ
ทีนี้ป้าเล่าให้ฟังนะว่า
คนที่มาก่อเหตุเนี่ยเขาน่าจะเป็นเหมือนสาวหล่อ
อายุไม่เกินสามสิบหรอกสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบก็ใส่แมสมา
หมวกกันน็อกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นมอเตอร์ไซค์สีดำขาวทะเบียนเนี่ยจำได้เลยนะ
กไก่ทพเก้าห้าหนึ่งเจ็ด อุดร
ตอนนั้นมาในลักษณะเหมือนลูกค้าทั่วไปเลย
ใช่แล้วก็มาทำทีจะขอซื้อรถจักรยานของเด็ก
ไงคันเล็กเนี่ยราคาพันห้า
ทีนี้แม่ค้าก็ยกรถจักรยานของเด็ก

ใส่เบาะรถของมอเตอร์ไซค์ของเขา
มัดเรียบร้อยเลยคันสีชมพูคันเล็กอะนะ

ไม่มีเงินสดอะเดี๋ยวขอโอนเข้าบัญชีได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ตังค์มันไม่พอ
ทีนี้คุณป้าแกไปนั่งรออยู่ที่กระท่อมตรงนี้ค่ะ
นั่งรอแบบนี้รวมแล้วนะคุณสามสิบนาที
คนร้ายก็ยังอยู่หน้าร้านนี่แหละฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยที่คนร้ายเนี่ยวนไปหลังอ้อมไปหลังคุณป้านะ
แล้วเป็นอาศัยจังหวะที่ป้าเผลอ
คนร้ายน่ะดึงกระเป๋าสะพายที่มันมีเงินสดอยู่อะค่ะ
กระชากจนป้าเนี่ยตกจากแคร่ไม้ไผ่ตรงนี้ลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะ
แล้วในกระเป๋านั้นน่ะป้าบอกว่ามีตังค์อยู่ สองพันห้าร้อย
เท่านั้นไม่พอค่ะพอเขาเอากระเป๋าไปแล้วเนี่ย
ยังกระทืบป้าอีกอะ รัวหมัดใส่แบบไม่ยั้งเลยนะคะ
ใช่ครับฟังเสียงคุณป้าเล่าให้ฟังเหตุระทึกนี้หน่อยนะ
เพราะคุณป้าไปล้มลุกคุกคลานอยู่ตามพื้นต่อสู้
คุณป้าบอกใช้จังหวะหนึ่งถีบเข้าไปที่จิมิของคนร้ายเลย
คุณผู้ชมฟังหน่อยนะฮะ เขาก็ยืนอยู่ตรงนี้เขาก็ดึงกระเป๋าลงมา ดึงแล้วหนูหล่นลงไปเขาบอกว่าเอามากระเป๋าตังค์เขาตีหนูอะ เอาดึงลากลงไปนู่นอีกเนี่ยตีกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเนี่ยตีกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะตีเลยตีตีตีตีคอพับคอเงี้ยกันเนี่ย หนูก็ถีบเขาค่ะตีกันอย่างเงี้ย อ่า
คุณป้าแสดงให้ดูเลยนะแล้วก็คุณป้าก็ลุกขึ้นมาบอกโอ้ย
แต่ป้ายังปวดหลังอยู่เลยยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยนะ
ไม่ต้องแสดงมากได้ไหมนักข่าวนะฮะ
ก็เลยเอาคุณป้าขึ้นมาแล้วก็กู้ภัยเขาคอยดูแลนะครับ
คุณป้าบอกอาศัยจังหวะจังหวะหนึ่งนะ

เขาพยายามจะดึงกระเป๋าเลยวิ่งมาเหมือนจะหยิบมีดด้วย
คุณผู้ชมมีดที่ป้าเขาเหน็บเอาไว้

แล้วก็เอามีดมาทุกวันแบบนี้เอามาเหน็บไว้ตรงแคร่
คนร้ายวิ่งจะไปเอามีดจะมาทำร้ายคุณป้า

แล้วก็เลยถามไงว่าป้าแล้วป้ารอดตายมาได้ยังไง
ป้าบอกอุ้ยมีคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาไง

เขาก็เลยขี่ตามคนร้ายถ่ายทะเบียนป้ายรถมอเตอร์ไซค์

เพราะว่าจังหวะถีบของป้าถีบไปครั้งหนึ่ง
แต่ไปโดนเป้าของเขา จุกเลยค่ะ
โดนจุดสำคัญของสาวธอมสาวหล่อคนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คนร้ายเนี่ยนะก็หนีไปได้
ไปทางอำเภอหนองหานแล้วก็มีรถจักรยานเด็กสีชมพูที่มัดอยู่ข้างท้ายเนี่ย
มีอยู่ท้ายรถหนึ่งคัน

ลักษณะคนร้ายที่ดิฉันบอกไปว่าเป็นผู้หญิงธอมเนี่ยนะคะ
อายุไม่เกินสามสิบปีสูงสักร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
นี่คือป้ายทะเบียนเขาที่ พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้ด้วย ครับ อือฮึ
ทีนี้ค่ะเบื้องต้นตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบค่ะ
ว่ามอเตอร์ไซคันนี้ใครคือผู้ครอบครองรถ
ซึ่งใช้เป็นภาษณะในการก่อเหตุครั้งนี้เพื่อตามตัวคนร้าย
แล้วถามว่ามีความคืบหน้าไหมล่ะมีค่ะ
ไปที่บ้านของคุณป้าไพรวันแม่ค้าคนนี้นี่แหละ
ในพื้นที่ตำบลโพลงามอำเภอหนองหาน

แล้วที่คุณเห็นคือป้านอนย่างสมุนไพรอยู่
อันนี้คือตามแบบฉบับของโบราณ
เนี่ยแล้วป้าบอกด้วยนะว่าป้าคงต้องให้เลือดข้างใน
ที่มันคลั่งมันไหลเวียนให้ดีก่อนคงยังไม่ได้ไปขายจักรยาน
ตามปกติหรอกอีกสักสองสามวันถึงจะไป นี่คอป้ายังเป็นแบบ
ถลอกปอกเปลือกมานะขาเข่าเป็นหมดเลยนะ
ใช่ก็มันช้ำไปหมดเลยจากการต่อสู้

หลังจากนี้ไม่เอาละป้าไม่ไปขายคนเดียวละ
คงจะเอาลูกเอาหลานไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเดี๋ยวป้าจะต้องรอให้ลูกค้าจ่ายตังค์มาก่อน

แต่ถ้าเกิดโอนมาเงินต้องเด้งเข้าบัญชีก่อน
ถึงจะเอาจักรยานไปให้เขาท้ายรถ
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ

ส่วนคนร้ายออกไปก็แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะ
พอศูนย์รถจักรยานยนต์รถจักรยานเด็กเล่นไป ใช่

แล้วก็เอาจักรยานของเด็กคืนมาได้แน่นอน
คุณคิดดูสิกระทั่งจักรยานของเด็ก

แต่จริงผมว่าคนร้ายมีวัตถุประสงค์
ในการที่จะกระชากกระเป๋าคุณป้าไปนะฮะ